ค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้ต้องบอกว่ากลายเป็นประเด็นร้อนไปซะแล้ว
สำหรับเจ้าของเพลงผู้สาวขาเลาะลำไยหายทองคำนะคะ
เมื่อนายกรัฐมนตรีของเราออกมาท้วงติงถึงลีลาการเต้นแล้วก็การแต่งตัวของน้องลำไยนะคะ
ว่ามันช่างล่อแหลมซะเหลือเกิน
งานนี้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรารีบต่อสายตรงถึงคุณประจักษ์ไหทองคำเจ้าของไหทองคำเรคคอร์ดว่าถูกนายกตู่ท้วงติงขนาดนี้จะทำยังไงต่อไปดีล่ะ
มีผลกระทบกับงานโชว์หรือไม่ไปฟังคำตอบพร้อมกันเลยค่ะ
ก่อนหน้านี้สักสี่ห้าเดือนลำไยก็ใส่ชุดที่รัดกุมเซ็กซี่น่ารักตามวัยของเขาครับเขาอายุสิบแปดเอง
ผู้สาวขาเลาะไม่ได้มีเนื้อหาสองแง่สองง่าม ไม่ได้มีเนื้อหาชี้นำไปทางเรื่องเพศเรื่องเซ็กซี่เรื่องอะไรเลยนะ
จะให้เลิกไปทีเดียวคงจะไม่ทำมาหากินอะไรไม่ได้หรอก คงไม่เลิก แต่จะลดรายได้ลงได้บ้าง
ไม่ดูตามเนื้องานเล่นในผับที่เป็นสถานที่ปิดก็ยังเป็นคงคง character ที่จะสื่อออกมาได้
ถ้านอกนอกสถานที่ที่เป็นงาน outdoor งานโรงเรียนงาน งานวัดอะไรเงี้ยเราก็ดูอยู่ฮะ
ก็ก็พยายามที่จะลดลงให้มันเหมาะสมแต่ถ้าใจเลือกเลยคงไม่ได้หรอก
ก็คงก็ต้องทำมาหากินมันเป็นอาชีพของเราด้วย
ฟังทางด้านคนปลูกปั้นไปแล้วทีนี้มาฟังเจ้าของเพลงผู้สาวขาเลาะอย่างลำไยหายทองคำกันบ้างดีกว่า
พอเจอกระแสลบแบบนี้เธอจะว่าอย่างไร

หวั่น ๆ อยู่ค่ะ แต่ก็พร้อมปรับตัว
รู้สึกเครียดหรือกังวลอะไรยังไงบ้างไหมคะกับข่าวที่เกิดขึ้น
ก็มีบ้างค่ะเพราะว่าท่านนายก แกติดมา
แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ มีการปรับ ปรับลงเรื่อยอยู่นะคะ
หลังจากที่แบบว่าเมื่อก่อนเป็น อ่าชุดที่ วาบหวิวมากจนเกินไป
ตอนนี้ชุดเราก็ปรับแล้ว แล้วก็ท่าเต้นด้วย
เราก็ปรับปรับลุคมาแล้ว แต่ว่าเราก็ยังมีแบบว่า
คงความเป็นเราแบบเซ็กซี่นิดๆแต่ว่าไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงนี่ถือว่าเป็นการท้วงติงครั้งที่๒
ถ้ายังจำกันได้เมื่อปลายสัปดาห์นายกตู่เคยท้วงติงมาแล้วหนึ่งครั้ง
เมื่อเช้านี้อีกหนึ่งครั้งนะคะ
อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการแต่งกายแล้วก็การแสดงออกที่ต้องเหมาะสมกันด้วย
ฉันว่าหลังจากนี้แหละน่าจะมีการปรับเปลี่ยนเพื่อความเหมาะสม
แล้วก็สำหรับการละเทศะต่างด้วยนะคะ

รวมไปถึงน้องลำไยเนี่ยเขาก็เป็นกังวลอยู่บ้างเหมือนกัน
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าได้ติดตามบันเทิงไทย
จะเห็นว่าน้องลำไยมาในลุคใหม่นะ
เป็นผู้สาวชาวบ้านนะคะขึ้นเหนือ ชาวเหนือชาวดอย ชาวเหนือชาวดอย
คือต้องบอกว่าเป็นอีก หนึ่งลุค ที่น่ารักสดใสสมวัยเหมือนกันไม่ ก็น่ารัก
เป็นต้องแต่งตัวโป๊เสมอไปนะคะ